อันนี้เขาก็คิดว่ารายเดอร์มาซื้อของ

อย่าเล่นมีดดิ อ๋อเขาควักมีดออกมา

เฮ้ยอย่าเล่นมีดนึกว่าล้อเล่น

ต้องถอดสร้อยคอทองคำห้าบาท

นี่แหละครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนะครับ

คล้ายเสื้อของพนักงานส่งอาหาร
เอามีดจี้ชิงสร้อยคอทองคำ
น้ำหนักห้าบาทจากเจ้าของร้านสะดวกซื้อ
แล้วร้านนี้ก็เปิดเป็นร้านขายของยี่สิบบาทอะนะฮะแล้วคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้ข้างร้านหนีไปเลยเหตุเกิดตอนสี่ทุ่มคืนที่ผ่าน
มาครับตำรวจสมภาพเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนครับ ไป
ที่ร้านโพทองสะดวกซื้อ

อยู่ย่านตลาดหนองดอก
ถนนรอบเมืองในตะบนในเมือง

นายบัญชาล้านกันทา
อายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าของร้าน

ตกใจไปเล่าไปบอกว่าตอนเกิดเหตุ

มันเป็นผู้ชายอายุสักสามสิบสี่สิบได้
ผิวดำแดงเนี่ยสูงประมาณ๑๕๘ถึง๑หกสิบห้าเซนติเมตร
ตัวไม่สูง สวมเสื้อสี
ชมพูคาดเทาคล้ายกับชุดของรายเดอร์
นะฮะนี่นี่พี่เขาชี้เลยมาจอดตรงนี้นี่
คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาจอดริมถนนข้างร้าน

ที่ผมเล่าไงตอนแรกพี่เขาคิดว่า

ตอนนั้นฝนมันตกนึกว่าจะมาซื้อเสื้อกันฝน
ในร้านขายของยี่สิบบาทเนี่ย

ล้อกันเล่นแน่เลย
ก็เอามือจับไหล่คนร้ายนะคุณอรัชพร

ไม่ได้ล้อเล่นแล้วคราวนี้
ใช้มีดขู่บังคับเอาของมีค่า

สร้อยคอทองคำหนักห้าบาทให้ไปครับ
ผมก็ถามว่าจะเอาอย่างข้าไปกันแกก็บอกว่าเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในผมก็ปกติว่าเข้ามาข้างในอาจจะซื้อน้ำอย่างนี้ผมก็ผมก็ถอยมาเรื่อยๆพอมาถึงจุดนี้มันมันเกินมันเกินขอบที่จะขายของ
แล้วผมก็เริ่มเห็นมีดที่ในมือผมเห็นมีดผมเห็นมีดก็เอามาใช่แล้วผมก็เริ่มตกใจว่าอันนี้เป็นการเล่นแล้ว อ๋อตอนนั้นยังยังมีความ ยัง คิดดีอยู่ในในความ คิดผมเออผมคิดว่าเขาเล่นเพราะว่าผมอะเป็นคนที่แบบไปไอ้อย่างมามีอย่างก็ใครอยู่แล้วไง

ไม่เล่นนะพี่บัญชาเขาเอาจริงนะ

ภูทรจังหวัดลำพูนครับลงพื้นที่เกิดเหตุแล้ว

ดูซิว่าไอ้คนร้ายมันหนีไปทางไหนนะแต่เขามั่นใจนะตำรวจบอกน่าจะจับได้เร็วนี้แหละ